อีกประเด็นข่าวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจนะคะ
เรื่องของการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลัลลาเบลนะคะ
หลังจากที่ไปพบศพถูกทิ้งไว้เสียชีวิตปริศนาอยู่บนโซฟา
ของล็อบบี้คอนโดแห่งหนึ่งย่านตลาดพลู
ล่าสุดตำรวจก็มีการเรียกตัวผู้ต้องสงสัย
ซึ่งก็เป็นบุคคลสุดท้ายที่อยู่กับพริตตี้สาวลาลาเบลเนี่ยนะคะมาสอบปากคำ
เจ้าตัวยังคงยืนยันความบริสุทธิ์
แล้วก็อยากให้สังคมรอฟังผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์ก่อน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านรัชดาราชพฤกษ์
บันทึกภาพนายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่น
ซึ่งกำลังอุ้มร่างของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือลาลาเบลอายุ ยี่สิบห้า ปี
สาวพิตตี้ชื่อดังซึ่งอยู่ในสภาพหมดสติ
ขณะนำลงมาจากห้องพักชั้นหกก่อนที่จะอุ้มร่างของเธอ
มาวางไว้บริเวณชั้นล่างของล็อบบี้คอนโดมิเนียม
โดยเจ้าตัวอ้างว่าฝ่ายหญิงเมาจนไม่ได้สติ
จึงได้ให้เพื่อนของอีกฝ่ายมารับตัวกลับ
แต่หลังจากเพื่อนมารับตัวกลับพบว่าเธอได้เสียชีวิตแล้ว
โดยตนเองยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นถึงการเสียชีวิต
และไม่ได้มอมยาฝ่ายหญิงแต่อย่างใด
โดยอยากให้รอผลตรวจจากทางแพทย์เสียก่อน
เริ่มเมาแล้วคุยกันอะไรกันบ้างตกลงคุยอะไร ก็คือมัน

ก็เมาแล้วก็แบบมีแบบเริ่มแบบมีอารมณ์อย่างนี้

แล้วก็ตื่นมาทีเที่ยงคืน

Add ไลน์มาบอกแล้วผมก็เลยส่ง location ให้เขา

มีทางพี่ที่ทางบ้านที่นู้นเขาโทรมาบอกผม
ใช่ว่าแบบว่านี่เพื่อนเขาแฟนเขามา

ลูกสาวถือเป็นเสาหลักของครอบครัว
มีอาชีพพิตตี้เลี้ยงดูคนในบ้าน

ที่เกิดจากอดีตสามีที่ต้องดูแล
โดยไม่คิดว่าลูกสาวจะต้องมาเสียชีวิต

ทำไมน้องอะเสียชีวิตโดยกระทันหันและเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อย่างไร และคุณไปเอาเขามาได้อย่างไร ใช่ไหม

เมานะมาเอาเขากลับบ้านนะไม่ใช่ปล่อยเขามา มาอยู่ในสภาพนี้ ทุกอย่างในคลิป
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง

แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่านายน้ำอุ่นนั้นเป็นผู้ก่อเหตุหรือไม่
ซึ่งตอนนี้ตกเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
ทั้งนี้มีรายงานผลการตรวจชนะสูตรช่องคลอดของผู้ตายอย่างไม่เป็นทางการ
มีการฉีกขาด มีสารคัดหลั่งตกค้างอยู่ในช่องคลอด โดยอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นสารคัดหลั่งของผู้ใด ส่วนสาเหตุการตายเวลานี้ยังระบุได้เพียงว่า เกิดจากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ และมีภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
ต้องรอผลพิสูจน์สารพิษสารเคมีอาหาร
และอื่นๆในระบบย่อยภายในร่างกายประกอบอีกครั้ง
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน